กันต่อกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดกันที่เรื่องของสื่อ
พูดได้นะครับว่าสื่อนั้นค่อนข้างจะวิกฤตพอสมควรเพราะว่าเจอผลกระทบหลายด้านครับ
ปมากกว่าดูทีวีช่องใดช่องหนึ่งด้วยซ้ำไป

มีคนเข้าไปชมเฟซบุ๊คมากกว่าจำนวนของผู้ชมในโทรทัศน์ด้วยนะครับ
พบว่ากลุ่มคนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปใช้เวลาการดูโทรทัศน์เพียง สอง ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาทีต่อวัน
ขณะที่ยอดของผู้ไปใช้งานอินเทอร์เน็ตสูงถึง สาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีต่อวัน
สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยไปใช้เวลาการดูโทรทัศน์น้อยกว่าช่องทางอื่นๆแล้วนะครับ
โดยคนไทยใช้เวลากับสื่อโซเชียลทางเฟซบุ๊กมากที่สุดถึง สอง ชั่วโมง สิบเจ็ด นาที
ขณะที่ไลน์ สองชั่วโมง สามสิบสอง นาที

ร้อยละแปดสิบเอ็ดของคนไทยเลือกเข้าไปดูวิดีโอ

ที่คนไทยเข้าไปถึงมากที่สุด
มากกว่าสถานีโทรทัศน์ช่องใดช่องหนึ่ง
โดยคนไทยที่มีอายุต่ำกว่า สามสิบห้า ปี
คุณผู้ชมครับการเข้ามาของสื่อโซเชียลตอนนี้
ก็ไปส่งผลกระทบกับเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไป
ไปดูสื่อโซเชียลมากกว่ารับชมสื่อทางโทรทัศน์แล้วในตอนนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นช่องทางที่สามารถเลือกได้สะดวกแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดนะครับ
ทำให้ตอนนี้การเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมทีวีค่อนข้างจะมีคู่แข่ง
โดยเฉพาะสื่อโซเชียลมาแข่งกับสื่อทีวีดิจิทัลแล้วครับ
ทำให้ผู้ผลิตของสื่อทีวีนั้นต้องมีการพัฒนา
เพื่อช่วงชิงส่วนแบ่งของผู้ชมกลับคืนมาให้ได้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณจีรภาสุริสุขครับ การเข้ามาของโซเชียลมีเดียทำให้พฤติกรรมการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆของผู้บริโภคเปลี่ยนไป คนเริ่มดูทีวีน้อยลง หรือมีพฤติกรรมการรับชมแบบ
ด้านสื่อสารมวลชนชี้ว่า ปัจจุบันคนรุ่นใหม่นิยมดูรายการข่าวสารจากโซเชียลมีเดีย
บนหน้าจอของโทรศัพท์มือถือมากกว่าโทรทัศน์
ขณะที่เนื้อหาข่าวสารบางอย่างนั้นสามารถเกิด
ขึ้นได้บนสื่อออนไลน์ การกำหนดประเด็นวาระข่าวสารที่จะเกิดขึ้นใ
ที่มีความเร็วและโทรศัพท์มือถือที่มีราคาถูกลง
ส่งผลให้การรับข่าวสารเป็นไปอย่างสะดวก
เลือกรับชมเวลาใดก็ได้
สื่อออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้เข้ามาดูเฉพาะในเว็บไซต์อย่างเดียวแล้ว
แต่มันเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์มือถือ
โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาสมาร์ทโฟนเนี่ย

นะครับคนก็สามารถที่จะเสพรับข้อมูลข่าวสาร
เพียงแต่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็ก็รับรู้แล้วว่ามันเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปที่ไหนก็มีโทรศัพท์มือถือติดตามตัวอยู่ตลอดเวลา

ขณะเดียวกันเนี่ยตัวผู้เสพสื่อก็สามารถที่จะส่งข้อมูลข่าวสารกลับไปด้วย
อุปนายกสมาคมสื่อดิจิตอลเพื่อผู้บริโภคมองว่า
โทรทัศน์จะต้องปรับเนื้อหาให้มีความแตกต่างและมีความลึกมากขึ้น
เพื่อแย่งชิงความนิยมกลับคืนมา
คิดเรื่องการที่ดึงคนกลับมาให้ชมโทรทัศน์ ลดระดับลงให้น้อยลง
แต่ผมคิดว่าคุณต้องเข้าใจคนดูให้มากขึ้นแทน
ว่าวันนี้คนดูต้องการอะไร ชอบเนื้อหาแบบไหน รับชมช่องทางใด
และเราทำตัวเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ที่ดี
ในการทำคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ตอบใจของประชาชนคนดู
ว่าเขาอยากดูเรื่องไหนทำเรื่องนั้นให้เขาดู
แล้ววันนั้นคนจะดูคุณ แต่ไม่ได้ดูคุณในฐานะที่คุณเป็นทีวี
แต่ดูคุณในฐานะที่คุณเป็นสื่อ
อุปนายกสมาคมสื่อดิจิตอลเพื่อผู้บริโภคยังย้ำว่า
จากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภค
ส่งผลให้สถานีโทรทัศน์อาจไม่สามารถแข่งขันกันเองได้อีกต่อไป
เพราะถูกแทนที่ด้วยผู้เล่นรายใหญ่อย่างสื่อออนไลน์
ที่เข้ามามีบทบาทและกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของธุรกิจทีวี
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน